ในพื้นที่ตำบลเปียนอำเภอสบาย้อยด้วยกันนะฮะ
แต่ว่าก่อเหตุยิงกันครับจนเสียชีวิต
สาเหตุเนี่ยคนที่ก่อเหตุนะฮะ
โมโหเพื่อนแซวครับว่าโดนเมียทิ้ง
วันนี้ครับตำรวจที่จังหวัดสงขลานะครับคุมตัวอาสาสมัครวีรชัยมุกดอกไม้อายุ สี่สิบสี่ ปีครับ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ภายในฐานชุดคุ้มครองตำบลเปียนอำเภอสะบ้าย้อยสงขลาครับ
โดยอาสาสมัครวีรชัยเนี่ยใช้ปืนยิงอาสาสมัครเริงศักดิ์
มนัสพิทักษ์ชัยอายุสามสิบสองปีเสียชีวิตทั้งคู่
ก็เป็นอส ชุดคุ้มครองตำบลเปียนอยู่ฐานเดียวกันครับ
เป็นเพื่อนรักกันด้วยแ ต่กลับมาก่อเหตุยิงกันเองจนตายเลยนะครับ ค่ะ
ต่อมาเนี่ยนะครับ ทางอาสาสมัครวีรชัยที่ก่อเหตุก็มอบตัวครับ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเข้าเวรพร้อมกับเพื่อนนี่แหละอสเริงศักดิ์
ระหว่างทำงานครับมีปากเสียงกันอสเรืองศักดิ์เนี่ยมาแซว
ว่าตัวเองโดนเมียทิ้งครับเพราะว่าเพิ่งไปหย่ากับเมียตัวเองมาหมาดเลย
พอโมโหปุ๊บเนี่ยนะครับก็เลยยิงใส่กระสุนเข้าลำตัวเสียชีวิต
หลังจากที่ทำแผนเสร็จครับตำรวจก็คุมตัวกลับมาขังไว้ที่โรงพัก
แล้วก็รอส่งตัวไปฝากขังที่ศาลพรุ่งนี้นะครับ
โดยทั้งช่วงก่อนและหลังจากที่พาตัวไปทำแผนครับ
นักข่าวก็พยายามเข้าไปสอบถามนะครับถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
อย่างที่บอกไปนะใช่ไหมที่บอกว่าโมโหที่เพื่อนมาแซวเนี่ยนะครับ ค่ะ
แล้วก็บอกได้ว่าอยากจะขอโทษใครไหมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางอาสาสมัครวีรชัยที่ก่อเหตุก็พยักหน้ารับนะครับ
แล้วก็บอกว่าอยากขอโทษพ่อแม่นะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศฮะ
มัน เราโกรธแค้นหรือว่า ใช่เรื่องใช่เรื่องที่ว่าเข้ามาแซวเรื่องครอบครัวไหม ใช่ใช่ไหม อยากฝากอะไรถึงครอบครัวไหมคะ พี่อยากขอโทษอะไรไหมครับ?

ญาติญาติเขาไหมพี่ ครับ มัน มันมียังไงถึงได้ยิงแบบนี้ครับ ครับเดี๋ยว โอเคโอเคได้ครับผมครับผม
เนี่ยครับส่วนทางครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
นอกจากเรื่องการเอาศพนะฮะภรรยาเนี่ยนะครับ
บอกว่านอกจากเอาศพสามีไปบำเพ็ญกุศลเนี่ย
เขาบอกว่าคำให้การของผู้ก่อเหตุเนี่ยยังไม่ปักใจเชื่อนะ
สามีจะไปแซวเรื่องที่ถูกเมียทิ้งอะไรต่างเนี่ยนะครับ
เพราะว่าดูการกระทำแล้วเนี่ยมันเกินกว่าเหตุเกินไปนะฮะ
อยากจะรู้ว่าสาเหตุจริงเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่า

ก็ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยใช่ไหมคะ